อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะตำรวจไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนในผับแห่งหนึ่ง
จากนั้นพอเสร็จจากผับแล้วมากินที่ร้านข้าวต้มกันต่อ
ปรากฏว่าไม่แน่ใจว่าเขาทะเลาะอะไรหรือเปล่าในวงเล่านะคะ
แต่พอตำรวจนายนี้ขับรถกลับปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายค่ะ
ใช้อาวุธปืนเนี่ยมายิงนะคะแต่เคราะห์ดีมากไม่โดนจุดสำคัญ
ก็เลยได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อค่ะ
ตำรวจจากสพบางขันนครศรีธรรมราชที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือดาบตำรวจกรอบศักดิ์ยอดภาษานะคะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนของสพบังขันนครศรีธรรมราช
คือเรื่องของเรื่องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจนายนี้เขาไปนั่งดื่มกินในผับแห่งหนึ่งในเขตทุ่งสงศ์
อำเภอทุ่งสงศ์ของจังหวัดนครศรี พอครับ
กินที่ผับเสร็จปุ๊บก็มาต่อกันที่ร้านข้าวต้ม
แล้วไปมีปากเสียงกันในกลุ่มที่เขามาด้วยกันนั่นแหละค่ะ
จากนั้นพอกินเสร็จปุ๊บก็ขับรถกลับบ้าน
คัน กลับทั้งหมดเก้าคน ครับ ขับตามตามกันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ขับตามตามกันไประหว่างนั้นนะคะ
คนที่อยู่ในระแวกนั้นเขาบอกว่าเอ๊ะก็มีแค่สี่คันนั้นนะ
แล้วจะมีใครเป็นคนยิงนะคะ ระหว่างทางค่ะ ครับ

แล้วไปถูกลำคอสองนัดค่ะจากด้านขวาทะลุด้านซ้ายนะคะ
จากนั้นคนยิงเนี่ยก็ขับหลบหนีไปนะคะ
เราไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกสุกเกษมนครวิไลเป็นรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชรักษาราชการแทนผู้กำกับสภ.ทุ่งสงบอกว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะคะไปสอบปากคำคนที่คาดว่าน่าจะเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ไปตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยในเวลาที่เกิดเหตุ
แบบนี้ค่ะ ปรากฏว่าไม่มีรถคันอื่นนอกเหนือจากสี่คันขับผ่านมานะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่โดยสารไปในรถสี่คันนี่แหละเก้าคนนี่แหละ
เหมือนในกลุ่มเดียวกันนี่แหละยิงกันเองใช่ไหม ยิงกันเอง
ต้องเป็นคนลั่นกระสุนปืนใส่ดาบตำรวจกรอบศักดิ
เป็นแน่แท้ แต่ว่าทุกคนตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธว่า
ไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ตำรวจทำได้หลังจากนี้คือ
ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ร้านค้าจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็บริเวณที่รถทั้งหมดเนี่ยโดยสารกลับบ้านไปนะคะ
คาดว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้ไม่ยากนะตอนนั้นนะ
สาเหตุการยิงครั้งนี้น่าจะมาจากการทะเลาวิวาสกันในวงเล่านี่แหละนะคะ
ส่วนตำรวจอีกชุดหนึ่งค่ะมีการนำหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์ไปจับกุมนาย
นุรุษแซ่สิ้นหรือว่าแม็กซ์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะไปจับกุมที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบางขันอำเภอบางขัน
ในข้อหาพยายามฆ่าคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แสดงว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วสิเนี่ย เนี่ยรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
ทีนี้รู้ตัวด้วยวิธีการไหนก็ยังไม่ได้บอกมานะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็นำไปนำรถเนี่ยคาดว่าเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุ
ก็คือเชฟโรเลสสีดำเป็นรถเก่งนะคะไปตรวจสอบลายนิ้วมือไปตรวจสอบลายนิ้วมือ
แล้วก็มีการตรวจยึดคาดว่าน่าจะเป็นของนายคนนี้แหละ

คือยังคงให้การภาคเศษอยู่นะคะ ใช่ค่ะ คนกันเองเหรอฮะ
น่าจะเป็นคนกันเองในกลุ่มวงเล่าเนี่ยนะสุดท้าย
ไม่ถูกคอไม่ถูกใจกันในวงเล่าก็ตามกันยิงนะฮะ
โดนแจ้งข้อหานักสุดเลยนะคะฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน